คุณผู้ชมค่ะไปต่อกันที่ข่าวนี้บ้างดีกว่านะคะ
รุ่นใหญ่ซะหน่อยคุณแอมสาวลักษณ์คุณผู้ชมค่ะ
เหตุเกิดจากที่เขามีการจัดคอนเสิร์ตร่วมกันนะ
แล้วก็โพสต์คลิปภาพแบบเฮฮาอย่างที่คุณผู้ชมได้เห็นเนี่ย
เพื่อนสาวเพื่อนสาว เออเพื่อนสาวค่ะก็มีคุณใหม่เจริญปุระ
คุณมาช่าคุณนัทมีเรียแล้วก็คุณตินาคริสติน่านั่นเองนะคะ
รวมตัวกันจัดคลิปเดินแคทวอล์กหลังเวทีแบบเฮฮาเลยค่ะ
แถมคุณแอมนะก็โพสต์ลงไอจีร่ายยาวความซึ้งในใจนะคะ
ที่มีเจ้าภาพเนี่ยมีถึงห้า ห้าเพื่อนสีค่ะ
โดยไม่มีคุณอุหารุทัยค่ะ
คนไปเม้นถามว่านะจะมีโอกาสเห็นแอมอุบนเวทีคอนเสิร์ตอีกหรือเปล่านะคะ
ซึ่งเจ้าตัวก็เข้ามาตอบว่าคงยากค่ะ
งานนี้นะโซเชียลเลยจับโยงประเด็นตีข่าวว่าทั้งคู่นั้นคงแตกคอปิดตำนานคู่ซี้ไปแล้ว
คือสองคนเนี่ยนะเคยออกอัลบั้มคู่กันเนี่ย
เพลงโด่งดังเนี่ยมันก็ตั้งหลายเพลงเลยนะ
ล่าสุดค่ะเจอนักร้องต้นเรื่องนะคะระหว่างอัดรายการตัวแม่มาแล้ว
เลยรีบคว้าแขนนะคะมาถามทันทีแล้วเออเรื่องมันเป็นยังไงมาไงคะพี่
ตื่นเช้ามาวันนั้นนี่สำลักกาแฟเลยอะ
เพราะมันไปอย่างนี้ได้ยังไงเป็นการจบจ๊อปนี้ก่อนก็คือขอบคุณก่อนเท่านั้นเอง
พี่ก็ไม่ได้เรียบเรียงอาจจะไม่ได้เรียบเรียงคำพูดให้มันให้มันถูกต้องกับการตอบเมนต์นะคะ
มันก็เลยอาจจะทำให้มีการตีความไปได้
มันไม่มีตำนานอะไรมันไม่ได้มีแบบคือทุกอย่างมันถูกสร้างขึ้นมา
คือตอนหลังมันไม่ได้มีพอมันซา มันก็ไม่ได้มีงานจ้างที่ไปด้วยกัน
พี่อู้นี่ไม่เจอกันสองปีแล้วจ้างมาได้ค่ะถ้ามีการจ้างพี่ก็ไป
ดูจากการสัมภาษณ์แล้วคงจะไม่มีเรื่องดามงดราม่าอะไรกันนะคะ
คือคนเขาก็ไปคอมเมนต์ถามไปแซะถามนะว่า
ไม่ค่อยเห็นรูปคู่กับพี่อู๋เลยไม่ค่อยเห็นทำงานร่วมกันกับพี่อู๋เลย
ก็มาทางแก๊งเพื่อนสาวนะคะที่อย่างกล่าวไปแล้วอย่างนี้
แล้วพี่อุ๊บบอกว่าเออแล้วพี่แอมบอกว่าเออเนี่ยคงจะไม่ได้ร่วมงานกันแล้ว